ถ้าไม่สตรองจริงก็อยู่ไม่ได้นะคะ

ก็มีกระแสข่าวด้านลบออกมาอีกแล้วนะคะ

กระแสเรื่องราวชู้สาวหรือเปล่านะคะ

แต่ว่าเจดก็มีผลงานออกมาให้พิสูจนฝีไม้ลายมืออย่างต่อเนื่องค่ะ

ก็เขาบอกว่าข่าวเฉาจริงแล้วไม่ค่อยมีนะ
ก็ยังมีมือดีขุดค้นเรื่องราวนู่นนี่ผูกปมดามงดราม่าไป
ไม่รู้ว่าแต่งเรื่องเองด้วยหรือเปล่าก็เลยท้ายที่สุดแล้วสรุปรวมรวบยอดมา

แอนตี้เป็นเรื่องเป็นราวนะคุณไม่ใช่แบบว่าตั้งกระทู้สองสามอันแล้ว

ก็เข้าไปส่องดูพบว่าส่วนใหญ่เป็นการโจมตีในเรื่องชู้สาว
แล้วก็ด้วยเหตุนี้แหละก็เลยทำให้หนุ่มเจดเชื่อว่า
แอนตี้ที่เกิดขึ้นน่าจะเกิดจากฝีมือของกลุ่มคนที่ไม่พอใจ
เรื่องที่เขาเลิกรากับนักแสดงสาวยิปซีคิรติ
แต่มั่นใจนะว่าอดีตหวานใจเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ
ยังไงก็ตามค่ะเจดเอง ขออภัยค่ะ
ยังไงก็ตามนะเจดเองไม่คิดจะเอาความถึงขั้นดำเนินคดีทางกฎหมาย
สิ่งที่ทำได้ก็คือชี้แจงข้อเท็จจริง
ส่วนใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนเลย
เพราะว่าเรื่องแบบนี้มันห้ามความคิดกันไม่ได้ค่ะ
ให้ผมวิเคราะห์ก็คงเป็นคนที่ผิดหวังจากจากเรื่องราวที่ผ่านมาอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็อยากให้ภาพเป็นในแบบที่เขาชอบ
มันก็บรรทอนนะคืออย่างแรกเลยคือที่บ้าน
ที่บ้านก็เสพโซเชียลบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ได้เห็นแล้วก็แบบเขาก็ไม่ได้พูดอะไร
แต่ว่าคนมาด่าคนมาว่าเราให้ให้สังคมเห็นอะไรอย่างนี้มาพยายามทำแบบนั้นนะครับ

ไม่ได้ถามยิบครับคือผมไม่คิดเลยว่าเขาเกี่ยวร้อยเปอร์เซ็นต์

ผมคิดว่าผมพยายามพูดไปแล้วหลายครั้ง
แล้วเขาก็ไม่ได้คิดตามที่เราคิดอะไรอย่างนี้ครับ
ก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่ครับ
ถ้าข่าวที่เป็นการเข้าใจผิดว่าผมเสียมาถามผมก็จะตอบว่ามันความจริงมันเป็นอะไร
ถ้าผมทำไม่ดีจริงผมก็ทำไม่ดีจริงอะไรอย่างนี้
มันก็เลยไม่ได้แปลว่าคนจะเชื่อไปหมด
สุดท้ายแล้วผมทำได้เท่าที่ผมทำ
ผมก็พูดความจริงไปแล้วก็ใครเชื่อไม่เชื่อมันอีกอย่างหนึ่ง
ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายใครเชื่อไม่เชื่อก็อีกอย่างหนึ่ง

เพราะไม่งั้นเป็นกระแสเพจแอนตี้คุณกระทบโดยตรงก็ส่งผลถึงงานคุณด้วยเหมือนกัน
แต่เอาล่ะเอาความดีเข้าสู้เอาความดีเข้าพิสูจน์ว่าเราไม่ใช่คนแบบนั้นเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มเจดด้วย
พูดก็พูดนะเขาเลิกรากันมานานแล้วเหมือนกันนะสำหรับยิปซีคีรติอันนี้ก็เป็นเพจที่อาจจะแบบยังอินอยู่ไง
ตอนนี้๒๔เนี่ยน่าจะมีเพจตั้งแล้วเพราะว่าละครที่เขาเล่นกำลังได้รับความนิยมมากคุณเพราะว่าเขาเปลี่ยนลุคเป็นสาวเซ็กซี่แบบเปรี้ยวมากนะคะแล้วก็มีคนเริ่มจะเปลี่ยนทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วจากบทที่เขาเล่น
สำหรับเจดเองก็ได้รับความนิยมจากละครเรื่องล่าสุดกับคุณอุบลไงเล่นได้ดีเหมือนกันนะคะ